แล้วเวลาไปทำนา

ทำไมถึงไม่คิดว่าไปทำงานโรงงานไกลหน่อย
แต่ได้เงินเยอะแล้วส่งเงินมาให้เมียกับลูก
ถ้าไปอย่างนั้นเราก็จะไม่มีเวลาให้กับครอบครัว
การสอนเขาให้เป็นคนดีเนี่ยเราต้องค่อยสอนอยู่กับเขาเลย
ให้เขาซึมซับความเป็นคนดีรู้จักความพอเพียง
เราจะต้องมีความเอาใจใส่เขาเมื่อเขาเกิดมาแล้วเนี่ย
เราจะต้องให้ความรู้ที่ถูกต้องกับเขาเป็นคนดีให้ได้ครับ
ครับ
คุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ซึ่งวันนี้รายการของเราก็คงยังอยู่ในช่วงโอกาสพิเศษนะครับ
พวกเราทุกคนจะได้ร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่
ในหลวงรัชกาลที่เก้าของปวงชนชาวไทยพ่อของคนไทยทุกคนครับ
ค่ะรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรานะคะก็เลยจัดสี่เทปพิเศษนะคะ
เพื่อให้คุณพ่อและคุณลูกได้แสดงถึงความรักที่มีต่อกันนะคะ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงสุดท้ายแล้วในเทปพิเศษนี้
ก็คือเทปที่สี่นะคะจะเป็นเรื่องราวของน้องโอมไก่เขย่า
ก็น้องโอมเนี่ยเคยมารายการของเราแล้ว
เนื่องด้วยเป็นน้องที่มาแข่งร้องเพลงในรายการของเราแล้วก็อายุน้อยที่สุดนะคะ
มาครั้งที่แล้วก็เลยทำเงินไม่ได้ตามเป้านะคุณป่าเนาะ
รู้สึกว่าจะได้ไปสองหมื่นบาทจะเอาไปช่วยเขาเรียกว่าประมูลร้านให้คุณแม่ไปขายของในโรงเรียน
โอมเนี่ยเขาเป็นเด็กที่มีคุณพ่อเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตแบบพอเพียงค่ะ
ใช่ครับวันนี้ก็เป็นโอกาสของน้องโอมอีกครั้งหนึ่งนะครับมาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
วาระโอกาสพิเศษแห่งนี้ก็ไปพบกับเรื่องราวของน้องโอมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
น้องโอมเด็กโกะหัวใจแกร่งครับ
สวัสดีครับผมชื่อน้องโอมครับ เป็นลูกของพ่อเป็ดครับ
พ่อของผมทำนาแล้วก็ปลูกผักครับ
ผมก็ช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ครับ อย่างนี้ครับ
พอลดน้ำแล้วผักก็จะใหญ่เลยครับ
เมื่อก่อนผมทำอาชีพขายอาหารตามสั่ง ก็ขายพวกผัดกะเพราอาหารป่าเท่าที่หาได้ตามพื้นบ้านเราครับ
อยู่มาวันหนึ่งแฟนเขาเดินมาบอกว่าเฮ้ยฉันท้องนะ
ตอนนั้นก็รู้สึกดีใจมากเลยแบบโอ้กระโดดตัวลอยเลยเฮ้ยเราได้เป็นพ่อคนนะ
ผมก็เลยคิดว่าจะหาของขวัญชิ้นพิเศษให้เขา ซึ่งมันมีอยู่แล้ว
ก็คือในใจผมคิดว่าผมจะกลับมาปลูกผักแล้วก็ทำนา
ซึ่งว่าเมื่อเขาโตขึ้นเขาจะได้ซึมซับว่าเอ้ย
การมีอาชีพเกษตรกรอะไรเงี้ยความเป็นอยู่แบบพอเพียง
มันทำให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้ ซึ่งมันมีความสุขได้จริงๆครับ
แล้วก็มันเป็นอาชีพอาชีพที่สามารถเลี้ยงคนได้ทั้งประเทศ
แต่ถ้าไม่มีชาวนาก็ไม่มีข้าวกินเนี่ยปลูกผักเราก็ดำรงชีวิตอยู่ได้แบบพอเพียง
ถ้าเหลือบ้างอะไรบ้างเราก็เอาไปขายนิดหน่อยแลกเปลี่ยนกันในหมู่บ้านอย่างเงี้ยครับ
เรามีแฟงครับนุมีพริกส่วนมากเขาก็จะให้กันครับ
ไม่ไม่ค่อยได้ซื้อกันมากเท่าไหร่ครับอยู่ตามบ้านนอก
ผมรักพ่อผมครับเพราะพ่อผมใจดีครับ
สอนผมปลูกข้าวปลูกผักครับ ผมภูมิใจที่
ผมกับพ่อช่วยกันลบหน้าผากครับ
พอผักโตแล้วก็จะได้กินมีประโยชน์ครับ
แล้วผมก็ชอบเวลาพ่อไปปลูกข้าวครับ
พอทุกคนกินข้าวแล้วก็จะแข็งแรงครับ
ทุกวันนี้ผมก็ภูมิใจกับของขวัญที่ผมได้คิดได้ทำไว้ให้กับเขา
ก็คือสวนผักแล้วก็ทำไร่ทำนาครับ
รู้จักความ พอเพียงเราก็สามารถอยู่ได้แล้วก็ร่างกายแข็งแรง
น้องโอมีความสุขกับของขวัญที่พ่อได้มอบให้ไหมครับ

ทุกวันนี้ผมได้มาใช้ชีวิตทำนาปลูกผัก
มันเหมือนกับว่าเราได้ให้เวลากับครอบครัวมากขึ้น
ผมได้นำแนวทางของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้
ซึ่งพระองค์สอนเรื่องความพอเพียง
ซึ่งมันทำได้และมันมันมีอยู่จริงมันมีความสุขอยู่ในนั้นครับ

ชีวิตอยู่กับครอบครัวแล้วจากความพอเพียงจริงเนี่ย
สิ่งนี้มันมีความสุขมากครับ
ครับก็เป็นเรื่องราวชีวิตในครอบครัวของน้องโอมนะครับ
ที่คุณพ่อของน้องโอมนี้ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ในหลวงราชการที่เก้าในการดำเนินชีวิตนะครับ

เป็นครอบครัวสุดท้ายในสี่เทปพิเศษตรงนี้ค่ะ
และครอบครัวของน้องโอมค่ะก็บ่งบอกว่า
ถ้าเราอยากให้ลูกเป็นแบบไหนคุณพ่อก็จงเป็นแบบนั้นค่ะ

มาพบกับน้องโอมเลยนะครับเด็กโกะหัวใจแกร่งครับ

ละมี ที่ให้น้องโอมโดยเฉพาะเลยตรงนี้นะครับเพราะว่าน้องโอมเป็นไงตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับ วันนี้เราก็เลยมีเวทีซ้อนเวทีเป็นเวทีที่พิเศษนะคะให้กับน้องโอมไม่เจอโอมนานมากเลยโตขึ้นหรือยัง โตขึ้นแล้วตอนนี้กี่ขวบ มาครั้งที่แล้วกี่ขวบ โอ้ห้าขวบแล้ว โตขึ้นแล้วครับ ห้าขวบครับ สี่ขวบครับ
วันนี้มากับใครบ้างครับน้องโอม คุณพ่อคุณแม่นะครับนั่งเชียร์อยู่ทางด้านล่างนะครับขอต้อนรับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ มากับคุณพ่อกับคุณแม่
เพราะจำได้นะฮะว่า คุณพ่อเนี่ยทำนาปลูกผัก คุณแม่ทำทำอะไรนะ
ไก่เขย่าครับ ครับ ไก่เขย่าอย่างนี้ใช่ไหม อ่าก่อนที่จะพูดคุยกัน
ทีมงานแอบกระซิบมาว่ามีของขวัญมามอบให้กับพวกเราแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้าน อ๋อเหรอ
มีอะไรมามีอะไรมาวันนี้ เห็นบอกว่ามีกรลิเกมาร้องให้ฟัง ครับ
พร้อมเลยไหมคะพร้อมครับอะพร้อมก็จะฟังอะขอเชิญน้องโอมเลยครับ
ผมเป็นลิเกตัวตลก บ้านไม่มีครกไม่มีสาก ผมเป็นลิเกตกยาก บ้านไม่มีสากไม่มีครก
ผมเป็นลิเกตัวตลก บ้านไม่มีครกไม่สาก ผมเป็นลิเกตกยาก บ้านไม่สากไม่ครก เออโอม เออ นอก

ไม่มีครกไม่มีสากแล้วเนี่ยไม่มีอะไรอีกมั่ง
ถ้าสาวใดสงสาร ช่วยบริจาคทานเป็นของ มีต่อ
อะวันนี้นะครับน้องโอมมาเป็นนักสู้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งแก้ตัวคราวที่แล้วได้ไปเท่าไหร่

ไม่พอไปประมูลร้านให้คุณแม่เนี่ยใช่ไหม
เป็นสีแดงแล้วมีเขียนว่าอะไรนะโอม
แล้วขายดีขึ้นไหมขายดีขึ้นครับ
โอมไปช่วยแม่ขายบ้างหรือเปล่า ช่วยมั่งครับ

เรียกลูกค้าไหมเรียกลูกค้า เรียกลูกค้า
เวลาเรียกลูกค้าทำไง
ไก่น้องโอมอร่อยมากเลยครับ

ได้ครับ

รดน้ำผักกระปุกข้าวครับ
ลดน้ำผักกับปลูกข้าวเป็นของขวัญ

แล้วเวลาเราเอาของขวัญของพ่อนี่เราต้องออกไปทำยังไงบ้าง

ได้ทานบ้างไหมผักที่เราปลูกคุณพ่อปลูกให้เนี่ย

ที่บ้านพ่อปลูกผักอะไรมั้งโอมรู้จักผักไหมครับ มีพริก มะนาว พริก

มีอะไรอีกลูก ไม่เป็นไรพี่เป๊กขอโทษ
มีมะละกอด้วยมีมะละกอด้วย คุณพ่อ ไม่เป็นไร คุยกับคุณพ่อดีกว่า แรงบันดาลใจของคุณพ่อแต่ก่อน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
มีความเอาใจใส่เขาเมื่อเขาเกิดมาแล้วเนี่ย
เราจะต้องให้ความรู้ที่ถูกต้องกับเขาเป็นคนดีให้ได้ครับ
โอมเวลาเห็นพ่อทำนาปลูกผักชอบไหม?

สนุกครับ พอผักโตก็จะได้กินครับ มันมีประโยชน์ครับ
แล้วเวลาไปทำนาไปทำสวนกับพ่อสนุกไหมอมชอบมากไหม

โตขึ้นนอกจากอยากทำนาทำไล่ทำผักกับคุณพ่อแล้วอมโตขึ้นอมอยากเป็นอะไร
อยากเป็นพ่อค้าครับ

คุณแม่หลังจากมาออกรายการไปได้ตังค์ไปทำทุนบ้างเป็นยังไงคุณแม่สบายดีไหมคะ
ไปทำทุนต่อเติมรถจ้ะ

ฝนตกก็ขายไม่ได้แย่ค่ะ
ชาวบ้านก็ประหยัดขึ้น ไม่ค่อยใช้เงินกันเลยช่วงนี้ อืม

วันนั้นได้ห้าสิบบาทฝนก็ตก
ลูกก็เปียกหมดเลยกลับบ้าน
ทนนะ นะคะ พอคลอดน้องโอมออกมา คุณพ่อเขาก็อยู่ใกล้ชิดดูแล
ในความเป็นแม่เวลาเราเห็นสามีเนี่ย
เลี้ยงลูกมาด้วยความรักทั้งหมดที่มีทั้งหัวใจ

คนเป็นแม่ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างคุณแม่
รู้สึกดีใจภูมิใจในตัวเขาที่ว่า
ได้เข้าเป็นแฟนแล้วก็ได้มีลูกมีน้องโอมอะไรอย่างนี้

เขาก็ขยัน อดทนแล้วก็บอกว่าเราจะสู้ไปด้วยกันจ้ะ
แล้วก็ปลูกผักเอาผักที่เก็บมามาทำกับข้าวให้กิน
แล้วในสายตาคุณแม่เขาเป็นพ่อแบบไหนของลูกเรา
เป็นพ่อที่ดีเป็นพ่อตัวอย่างที่ดีค่ะ
ไม่ต้องรวยมากอยู่กันแบบพอเพียง

ประโยชน์ที่ได้แน่คือมีความสุข

ได้ทำนาดำเนินรอยตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงราชการที่เก้า
แล้วก็ลูกก็ได้เห็นด้วย
มันเป็นความรู้ที่วันหนึ่งมันจะติดตัวเขาไปแล้ว

ให้เงินให้ทองเขาคนอื่นยังมาขโมยไปได้
แต่นี่ให้วิชาเขาโอมจะโตขึ้นมาเป็นเด็กที่
มีความรู้แล้วก็เป็นคนดี

แต่วันนี้เอาความรู้เรื่องร้องเพลงก่อน
มาเอาเงินทุนสู้ชีวิตในรายการเราก่อน

ฝึกร้องเพลงมาดีหรือยังรอบนี้

วันนี้เดี๋ยวเราจะให้โอมเนี่ยร้องสามเพลง

แต่ว่าจะเฉลยพร้อมกันเลยสามเพลง
ถ้าร้องถูกหมดวันนี้มีเงินให้เยอะเลย

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ

ก็จะนึกออกเลยว่าโอมเนี่ยพลาดไปเพราะว่า
แล้วก็ร้องร้องอย่างมั่นใจจนจบ
เพราะฉะนั้นเพลงเมื่อกี้นี้โอมโอมต้องบอกพี่เป๊กว่าเพลงอะไร

ชัวร์นะครับตอนนี้ฟังอินโทรไปแล้วมั่นใจแล้วว่าเพลงนี้แน่
แต่มันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วย
น้องโอมครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ก็ต้องร้องให้ถูกหมดทุกคำนะครับโอม

ต้องร้องให้ชัดจนกว่าดนตรีจะจบ

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ ขอโชคดีครับ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออหากเธอหัวใจยังว่าง
จะคอยกระทู ห้องใจไม่ให้ดำดาน
หนักเบาฉันเอาทุกอย่างแล้วแต่เธอสั่งมา
ถ้าเป็นพระเอกในหัวใจเธอ เชื่อไหมเราเออ กี่ปีไม่มีนีนา
ถ้าหากน้ำหวังได้ร่วมเดินทางดังว่า
จะรักแล้วเฝ้าบูชา

คู่กับฉัน
หากแม้นสมหวังเหมือนดังใจคิด
ตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน
มอบใจ มั่นคงซื่อตรงต่อกัน
รักวันเติมวันเท่านั้นเป็นพอ
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี
สร้างสรรค์ไม่ตรี
กี่ปีไม่มีลวงล้อ
สิ่งที่ขาดหาย
สองเรารวมใจกันก่อน
ดอกรักจะวางชูช่อ
พอได้คืนสดชื่นสุขสม
โปรดติดตามตอนต่อไป